ย่าทวดอายุร้อยสี่ปีในจังหวัดอุตรดิตถ์ที่
ได้รับฉายาว่าย่าทวดสี่แผ่นดินนะคะบอกว่ารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก
นอนไม่หลับหลังทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่เก้า
และได้สวดมนต์ทุกคืนค่ะเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล

นางเลียบย้ายตั้งอายุร้อยสี่ปีเจ้าของฉายาย่าทวดสี่แผ่นดินอาศัยอยู่ในพื้นที่หมู่สองบ้านกลางตำบลแสนตออำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์เล่าความรู้สึกเมื่อทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบอกว่ารู้สึกเสียใจมากน้ำตาตกในจนนอนไม่หลับและนับตั้งแต่วันที่สิบสามตุลาคมเป็นต้นมาได้สวดมนต์ด้วยบทสวดยอดพระกัน
พระไตรปิฎกและบทสวดอิติปิโสทุกคืนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
พิชัยดาบหัก ลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมเยียนและตรวจสุขภาพให้นางเลียบด้วย โดยผลการตรวจพบว่านางเลียบมีสุขภาพแข็งแรงอารมณ์ดีพูด
คุยรู้เรื่องและยังสามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ที่สำคัญยังสามารถอ่านและเขียนหนังสือได้โดยไม่ต้องสวมแว่นตา
ซึ่งในวันนี้ค่ะยังได้เขียนคำว่า
รักในหลวง พร้อมกับอ่านให้สื่อมวลชนฟังด้วย